สุพรรณบุรีนะคะ สิบสี่ กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์ที่ผ่านมา
มีหญิงสาวคนหนึ่งเดินทางไปหาแฟนอยู่ที่บ้าน
จากนั้นเกิดมีปากเสียงกันในวันวาเลนไทยค่ะ
ฝ่ายชายนะคะมีการทำร้ายร่างกายกัน
แต่ทีนี้เขาเตะไปที่ปลายคางของฝ่ายหญิง

ฝ่ายชายคิดว่าน่าจะสลบเฉยไม่คิดว่าจะเสียชีวิต
แต่พอสุดท้ายไปตรวจสอบว่าเอ้าเสียชีวิต
ก็เลยลากศพไปทิ้งป่าข้างทาง
หนีไปสี่วันสรุปสุดท้ายไปสารภาพบาปกับหลวงอา
ก็คือหนีไปกบดานอยู่กับหลวงอาที่วัดแห่งหนึ่ง
ก็เลยบอกอาหลวงอาเนี่ยทั้งหมดเลยสำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เจ้าหน้าที่สมาคมเนรแก้วกู้ภัยทางหลวงเคลื่อนย้ายศพอยู่ในสภาพเปลือย
ของนางสมัยอ่ำสุขชาติอายุ สี่สิบ ปีนะคะ อยู่ที่จังหวัดสุพรรณบุรี
เจ้าหน้าที่ก็ต้องเอาออกมาจากป่ากกกลางทุ่งนาค่ะ
ส่งสถาบันนิติเวศเพื่อตรวจพิสูจน์อย่างละเอียดอีกครั้ง
ก่อนหน้านี้นะคะช่วงเย็น สิบห้า กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานางสมหมายอ่ำสุขชาติ
แม่ของผู้ตายเนี่ยเข้าแจ้งความที่สภ.หนองยะไซบอกว่าลูกสาวหายออกไปจากบ้าน
ตั้งแต่สิบสี่กุมภาพันธ์ลูกสาวบอกว่าจะไปหานายกำทรปิ่น
มณีอายุยี่สิบแปดปีแฟนนุ่มที่อำเภอบางปลามะ
ขับรถกระบะออกไปแล้วหายไปเลยตั้งแต่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ทั้งรถทั้งคนนะคะ
ก่อนที่สิบหกกุมภาพันธ์นายกำทรแฟนนุ่มติดต่อเข้ามาบอก
นางสมัยเอารถไปจำนำไว้ สี่หมื่นเจ็ดพัน บาท
และนายกำทรเองต้องการใช้เงินด่วนให้ญาติของฝ่ายหญิง
เอาเงินมาถ่ายถอนรถให้หน่อยตำรวจได้ข้อมูลแบบนี้
ก็เลยวางแผนรวบตัวไปสอบสวนนะคะตอนแรกไม่พบพิรุษ
ก็เลยปล่อยตัวไปโดยนายกำทรบอกว่า
หลังจากที่นางสมัยเอารถไปจำนำก็กลับไปแล้วก็ติดต่อไม่ได้ด้วย
ผ่านมาอีกสองวันค่ะสิบแปดกุมภาพันธ์พระธนพงศ์พรมจันทร์
เป็นพระลูกวัดโพศีเป็นอาเป็นหลวงอาของนายกำทรนี่แหละ
ทราบว่านางสมัยหายไปเหมือนกันก็เลยโทรศัพท์ไปหานายกำทร
ทีนี้แหละค่ะพอพระมาพูดด้วย ครับ
นายกำทรสารภาพสุดท้ายสารภาพกับหลวงอาตัวเองนะคะ
บอกว่าเป็นคนฆ่านางสมัยเพราะทะเลาะกันในวันวาเลนไทย
ไปที่ปลายคางหนึ่งครั้งไม่คิดว่านางสมัยจะเสียชีวิต
ก่อนนำไปทิ้งอำพรางยังจุดพบศพ
โดยนายกำทรได้บอกกับพระธนพงศ์อีกนะคะ
บอกว่าตอนนี้ขอหลบซ่อนเพื่อทำใจก่อน
อีกประมาณวันสองวันจะเข้าไปมอบตัวเอง
จากนั้นตำรวจเข้าตรวจสอบบ้านที่เกิดเหตุ
เก็บหลักฐานเป็นลายนิ้วมือแฝงภายในบ้านหลายจุด
รวมทั้งเครื่องใช้ส่วนตัวของนายกำทร

เอาไปตรวจสอบทางนิติวิทยาศาสตร์นะคะ
ด้านผู้ต้องหาแม้ว่าจะตั้งใจเข้ามอบตัว
แต่ว่าตำรวจได้จัดชุดสืบสวนลงพื้นที่